เดี๋ยวผมจะคอยดู คอยดูนะครับ จับตาน้องคนนี้ให้ดีนะ พี่จะ
คอยจับตาดูให้ดีเลย แล้วคนนี้นะครับ
เหล่ที่สุดในโลกอะ สวยสุดสวยสุด ผมรู้ว่าเป็นนางเงือก
เพราะว่าเหงือกแกเยอะ แกหายใจทางเหงือกได้ สู้นะสู้นะแพร

ฝั่งโน้นอีกฝั่ง โน้น ฝั่งโน้นได้ เลย
เดี๋ยวผมรอฟังเพลงกระเทยหน้าห้างเลย
ขยับไปเรื่อย
ขยับไปเรื่อย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ปกติเวลาก่อนขึ้นทำไมก็ทำสมาธิภา

เพราะว่าเราไปหน้าเวทีคือการ relax นะคุณบ๊วย

คือการรีแลกซ์การทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คนดูเนี่ยไม่เคยเห็นเรา

ที่เขาไม่เคยได้เห็นเรา นี่คือนี่คือหน้าเวทีของผมนี่คือคอนเซ็ปต์ของผม เฮ้ย มันเป็นมันเป็นมันเป็นเหมือนแดนสนธยามาแต่คอยดู แล้วเดี๋ยวเขาลงมาเฉลยด้วย เดี๋ยวคุณแม่ เออ อ่าครับ

ได้ บอกเคยแค่หัวใจ หรือเป็นของตายในสายตาน้อง
คบไว้เป็นไม้กันมาสันบ่น้องลา หรือตัวสำรอง
แห่งรู้ตนสาเจ้าของยามใดแอบมอง
น้องกับเขาชิดไกล อภัยอีกแล้ว
แต่พอเธอกลับมา ทำสีหน้าเศร้าๆ
พูดประโยคเหงาเหงา ว่าลืมรักเราไม่ได้
บอกว่าสำนึกผิด อยากขอเริ่มต้นใหม่
คนหัวใจหวั่นไหว ก็อ่อน
ระทวยทุกที
เพราะทุกกรณี
ที่จะเจ็บอีกครั้ง
ถ้าเธอยังไม่รู้จักพอ
ลืนศักดิ์ศรีลงคอ เพราะคำเดียวคือรัก
แพ้ลมปากจากเธอทุกที
ได้แต่หวังลึกๆใน

ธอรู้ความหมาย
ของคำว่ารักให้มากกว่านี้
เฮ้ยเฮ้ย เอา
เอ้า หมอลำคณะน้อยใหญ่
แฟนคลับมากมายล้นเพื่อนสาวทั้งนั้น
สร้างความบันเทิงความหาความมัน
เมายาสตรีเป็นลม
กินแล้วต้องโตแล้วออกเสียงแสดง
เร่งรักกับจังหวะกลองตี
ขี้ฝุ่นในน้องหล่อนก็ไม่หมดแร
แสงแอบแทงเม็ดแตงอยู่ที่หลังลำโพ
ย้อนเห็นก็เธอบอกปากสิ่งที่จากยังไงก็ได้
หรือไกลเฮ้ยหรือไกลยามใดบ่มีวัน
ไกลหรือไกลน้ำใจบ่มีวัน
กระเทยหน้า หา หน้า เบิดแล้วเอเล่
ผู้บ่าวลางนี่หนีไปอยู่หลังลำโพงหมาบักดำยืนโค้ง กระเทินอยู่
แดง ว้าย ส่งแดง
แล้ว เฮ้ย จะได้เลยนะ ไหวไหมไหวไหม สักคนไหมสักคนไหม ขอเสียงปรบมือให้คุณบวยด้วยครับผม
และทีมงานนะครับผม ตามติดชีวิตลูกทุ่งนะฮะตามติดชีวิตลูกทุ่ง
ไทยรัฐทีวีนะครับช่วยติดตามด้วย
สุดยอดไปเลยครับคุณแมน ร้องเพลงติดต่อกันเป็นเวลาเกือบชั่วโมงครึ่ง โดยไม่ได้รู้สึกเหนื่อยเลยสักนิด ก็อย่างที่ว่าแล้วเนอะ แค่ได้ร้องเพลงให้กับคนดูมีความสุขและรอยยิ้ม ความเหนื่อยก็หายไปเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะครับ หลังจากที่เสร็จจากงานคอนเสิร์ต ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดิบพอดี คุณแมนก็ต้องเดินทางกลับโรง
มเพื่อพักผ่อน และพรุ่งนี้จะได้มีเวลาให้กับผมและรายการตามติดชีวิตลูกทุ่งกัน
ซึ่งโรงแรมของคุณแมนก็อยู่ไม่ไกลนัก

หลังจากที่เราสะกดรอยตามจะบ้าไม่ต้องสะกดรอยสิ
ตามเข้ามา ขอเชิญศิลปินครับ
แตนแตนแตนแตนแตนแตนและตอนนี้
ทันทันทันทันทันทันทันเราจะเปิดประตู

เป็นจะไดแล้วครับไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว

โอ้รถศิลปินน่าสบายนี่โรงแรมนี่ครับ

วันนี้นะครับผมจะได้มีโอกาสได้นอนกับคุณ

กอด ไม่ใช่ ไม่ต้องแบบนี้วะ
โอเค มานี่คือโรงแรม

คือช่วงนี้บรรยากาศคือช่วงนี้งานเป็นไงบ้างครับคุณแมน

แล้วเนาะ นอนนอนวันหนึ่งกี่ชั่วโมงอยากรู้อยากรู้
ก็นี่แหละเดี๋ยวหลังเลิกงานแล้วก็นอนละเดี๋ยว

วันนี้เข้ามาช่วงเทศกาลคริสต์มาสเลยอะ
เห็นแล้วเรานึกถึงเลยเพราะว่าเรารู้ว่าคุณแมนเนี่ย

เรียบร้อยแล้วครับมาถึงแล้ว

ชั้นสี่เมื่อกี้ ค้างที่ว่า สี่
เวลาเราขึ้นเวทีจะให้คนดูมีประสบการณ์แปลกใหม่คือยังไงครับ ครับ

ขณะที่เราเดินทีมงานวิ่งกูรู้กูรู้กูรู้เสียงเหมือนเป็นหนูที่ตัวใหญ่มาก

คือคนที่มาดูเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้คิดหรอกว่าพวกเราจะแจกอะไรเขา อ่า เออ
บางครั้งมีแต่เขาเป็นผู้มาให้อะไรเงี้ย
คนมาดูบางครั้งเป็นผู้ให้นะให้ ตรงให้ ทิปอะไรแต่เออใช่ใช่
แต่สำหรับเราเนี่ยเราคิดว่าเขามาให้กำลังใจเรา
เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้วนะ แค่เขา จัดเวลามาให้กำลังใจเราเนี่ย ยังเอาทิปมาให้อะไรมาให้ เราก็มีอะไรที่เป็นน้ำใจตอบแทนกลับคืนบ้างอะไร เงี้ยเอ อ วันนี้เป็นน่ารักมาก เป็นต่อยอดกฐินใช่ไหม คุณบอยไม่ค่อยเห็นเลยใช่ไหมแบบเนี้ย นี่แหละ คือบรรย เออ เออเออเออเออ เห็น ไหมน่ารักมากเลย เป็นไม้ กฐินไหมยืน เหมือนเสา สอยดาวครั้ง แรก
คือมันเป็นเขาเรียกว่าความเป็นมั้นบ้านของคนบ้านเราที่เขาให้กำลังใจเรา

สุดๆเลยครับ สุดศูนย์

ตามมาได้แต่ไม่เจอคุณแมนแล้วนะ

เราแยกออกไปแล้ว นะครับ สี่เจ็ด ครับสี่เจ็ดสี่

มา เข้ามา ทำเลยเหรอ

เปิดไฟและรู้ว่าจะเป็นยังไงคืนนี้